ตามต่อกันเรื่องนี้ วันนี้ทางด้านของบิ๊กโจ๊กนะคะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านตั้งโต๊ะแถลงปิดคดีแอมไซยาไนด์ค่ะ
ค่ะ วันนี้การแถลงของบิ๊กโจ๊กนั้นบอกเลยว่าข้อมูลมาเต็มมาแน่นมาก
ขึ้นภาพเลยสไลด์ด้านหลังเต็มไปหมดทุกไล่เลียงมาเป็นเอ่อ
เคสของผู้เสียหายนะคะแล้วก็ยังมีผู้เสียชีวิตแต่ละราย
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยท่านรองโจ๊กนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกเลยว่ามีทั้งหมด สิบห้า สำนวนคดีค่ะ สอบปากคำพยานไปมากกว่า เก้าร้อย ปาก
เอกสารทั้งหมด สองหมื่นหกพันห้าร้อย แผ่น ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาสามราย โอ้โห
แน่นอนแหละหนึ่งก็คือนางสาวสรารัตน์นะคะหรือแอมเป็นผู้ต้องหาจำนวนสิบห้าคดี
ความผิดฐานอะไรบ้างพยายามฆ่าผู้อื่นฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายปลอมปนอาหารยาหรือเครื่องอุปโภคบริโภค
เพื่อให้บุคคลอื่นเสพหรือใช้การปลอมปนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ปลอมและใช้เอกสารปลอมรวมกว่า เจ็ดสิบห้า ข้อหา และคุณผู้ชม
ยังดำเนินคดีกับคนใกล้ชิดแอมอีกสองรายด้วยนะคะใครล่ะ
พันตำรวจโทวิทูลอดีตสามีของแอมนางสาวธันนิชาคือทนายความของแอมไซยาไนด์ค่ะ
ถูกดำเนินคดีฐานเพื่อช่วยผู้อื่นมิต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลง
และร่วมกันทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้ศูนย์หายค่ะ
แล้วก็มีเป็นหลักฐานในการกระทำความผิดด้วย ทางด้านของพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบปราม
บอกนะคะว่าตำรวจพบความเชื่อมโยงของคดีของผู้เสียชีวิตที่ราชบุรี
ก็คือใครคดีของก้อยนั่นแหละค่ะโดยพบผู้ตายและแอมปรากฏตัวในภาพกล้องวงจรปิด
แถมยังมีพยานบุคคลที่ได้รับถุงดำด้วยนะคะ
คุณผู้ชมดูภาพด้านหลังของบิ๊กโจ๊กอันนี้นะคะนี่คือภาพที่ขึ้นเอาไว้ว่า
ผลการตรวจชันสูตรศพของเหยื่อ อาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับมอบหมายจากแพทยสภา
ยืนยันว่าทุกรายมีค่าทางเคมีจากภาพการผ่าศพ
และการตรวจรายงานจากห้องปฏิบัติการ เข้ากันได้กับการตายจากไซยาไนด์ อืม
มีการวิเคราะห์จากห้องแล็บด้วยนะคะ
อะนี่ก็คือสิ่งที่บิ๊กโจ๊กนำมาเป็นหลักฐานว่าสามารถสรุปสรุปสำนวนคดีได้
จากเบื้องต้นในคดีของก้อยนำไปสู่การแจ้งข้อหากับแอม
และนำมาสู่การตั้งข้อหาต่างๆนานา
รวมไปถึงเอาผิดกับคนใกล้ชิดอีกสองรายด้วย
และเงื่อนไขของข้อกฎหมาย
ที่มีผู้เชี่ยวชาญออกมาพูดกันถึงก่อนหน้านี้ว่า
โทษของแอมเนี่ยถึงขั้นถูกประหารชีวิตได้
แต่ความที่ก่อนหน้านี้เธอตั้งคันอยู่ถูกไหมคะ
ฉะนั้นต้องอาจจะเว้นโทษการประหารชีวิต
แต่คุณผู้ชมล่าสุดเราก็ได้รู้ข่าวกันแล้วว่า
แอมได้สูญเสียลูกไปแล้วนะคะจากการแทงลูก
ซึ่งอาจจะไม่เข้าเงื่อนไขดังนี้แล้ว
และข้อหาที่สั่งฟ้องอาจจะทำให้แอมนั้นมีโทษสูงสุด
ไปถึงขั้นประหารชีวิตค่ะ
เดี๋ยวตำรวจจะมีการส่งสำนวน สิบห้า สำนวน
คดีให้อายการพิจารณาสั่งฟ้อง
เริ่มทำการสอบสวนในส่วนของเว็บไซต์พนันออนไลน์ด้วย
และยังมีเงินอีกเจ็ดสิบแปดล้านบาทของแอม
และการดำเนินคดีกับโรงงานอุตสาหกรรม
ผู้ค้าปลีกที่เกี่ยวข้องกับการจำหน่ายสารไซยาไนด์ทั้งหมด